กลับมาในช่วงนี้โอ้โหนี่จะเต้นอัลโล่หรือยังไง
ได้ใช่ไหมโล่เนี่ยจะได้เต้น

ช่วงนี้ไปดูเรื่องราวของงานนี้เลยงานเทศกาลไม้ดอกไม้ประดับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ปีนี้เขาจัดเป็นครั้งที่สี่สิบแล้วโอ้โหแล้วก็ขบวนแห่บุปชาติ

ซึ่งวันนี้เรามีรายงานสดด้วยจากผู้สื่อข่าวของเราครับไปเกาะติดอยู่ที่นั่น
คุณยุธยาตุ้มีเขาบอกว่าตอนนี้ยืนรายงานอยู่ขนลุกขนพอง
เออไปติดตามกันเลย บรรยากาศจะเป็นยัง ไงค่ะตอนนี้นักท่องเที่ยวนะครับก็

ต่างมาชมความสวยงามในงานมหากรรมไม้ดอกไม้ประดับครั้งที่ สี่สิบ ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
โดยไฮไลท์สำคัญของงานนี้นะครับก็คือจะได้ชมดอกไม้สีสันสวยงามแล้วก็ตกแต่งบนขบวนรถบุพชาติ
โดยตอนนี้ก็จอดอยู่โดยรอบสวนสาธารณะหนองบวกหาดแห่งนี้นะครับ

นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงนิทัศกาล
โดยการนำของดีต่างมาโชว์พร้อมกับ
จำหน่ายสินค้าท้องถิ่นด้วยนะครับ
อย่างเช่นอำเภอแม่วางนะครับก็ประดับตกแต่งด้วยพืชผักจากโครงการหลวงนะครับชื่อว่าโครงการหลวงขุนวาง
มีทั้งกะหล่ำผักกาดพริกมะเขือถั่วฝักยาวแครอทหัวชายเท้า

แล้วก็มีขนมไทยเป็นสินค้าโอท็อปของแม่วาง
ลูกชุบฝอยทองนะครับต่างก็จะใช้ไข่ล้วนนะครับ
ผสมน้ำตาลกรวดไม่ผสมสีรสชาติหวานพอดีครับ
มีเจ้าของบอกนะครับว่าไม่มีหน้าร้านขายด้วย
ทำเฉพาะออกงานตามบูธต่างเท่านั้น
ส่วนซุ้มของอำเภอดอยหล่อนะครับมีข้าวเจ้าไร้เบอรี่นะครับ
แล้วก็มีข้าวทันโอสดซึ่งเป็นข้าวอินซีของดีของดอยหล่อนะครับ
นอกจากนี้ยังใช้ข้าวไรเบอรี่มาทำเป็นขนมเปียกด้วย
ก็จะให้นักท่องเที่ยวได้ชิมผมเองก็อดใจไม่ไหวนะครับ
ก็ชิมไปนิดเดียวเท่านั้นแต่รสชาติอร่อยมากนะครับ
นอกจากนี้นะครับยังมีข้าวเหนียวลืมผัวด้วยนะครับ
เป็นชื่อที่คนท้องถิ่นเรียกเพราะว่าข้าวเหนียวพันธุ์นี้รสชาติอร่อย
นุ่มถ้าเกิดว่าภรรยาได้กินเนี่ยอาจจะลืมสามีได้นะครับ
ไปดูที่อำเภออีกอำเภอหนึ่งนะครับอำเภอดอยเต่าวันนี้นำผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อ
ก็คือปลาย่างนะครับมีทั้งปลาเนื้ออ่อนปลากดแก้วแล้วก็มีปลาส้มด้วยนะครับ

จากนี้ที่ดอยเต่ายังนำผ้าสิ้นตีนจกหนีน้ำท่วม
หนึ่งในพญาผ้าสิ้นของล้านนาที่หายากมากนะครับ
เป็นผ้าที่ถูกลืมไปแล้วแต่ก็มารื้อฟื้นใหม่เมื่อสิบปีก่อน
มีประมาณห้าร้อยกว่าลายนะครับที่เรียกว่าผ้าสิ้นตีนจกหนีน้ำท่วม

แล้วก็หลายพื้นที่ในเชียงใหม่นะครับแต่ละบ้านก็นำผ้าสิ้นติดตัวไปด้วย
จึงเป็นที่มาของผ้าสิ้นตีนจกหนีน้ำท่วมนั่นเอง นอกจากนี้นะครับ
ยังมีการแสดงที่เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมสนุก
แล้วก็ช่วงนี้เป็นเทศกาลตรุษจีนนะครับจึงมีคนไทยเชื้อสายจีน
ชาวเชียงใหม่นี่แหละนะครับมาอวยพรเป็นภาษาจีน
แล้วก็ร้องเพลงจีนให้ได้ฟังกันด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่านักท่องเที่ยวชาวจีนมาเที่ยวที่นี่
กว่าร้อยละสี่สิบถือว่าเยอะมากทีเดียวครับเดี๋ยวลองไปฟังเสียงดูนะครับ

รวยขอให้รวย Sunday.
นี่ก็คือภาพบรรยากาศสดนะครับสำหรับบริเวณโดยรอบของสวนสาธารณะ
หนองบวกหาดนะครับที่ประชาชนตอนนี้ค่อนข้างเนืองแน่น
ต่างมาชมความสวยงามของขบวนรถบุพชา
นะครับที่เมื่อวานนี้ทำการประกวดเป็นที่เรียบร้อย

ว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายนั่นเองครับ
ส่วนในค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีการแสดงนาฏศิลป

และช่วงนี้ก็จะเป็นการชมพันไม้ต่างบริเวณในสวนด้วยนะครับ

รายงานสดจากสวนสาธารณะสวนหนองบวกหาดจังหวัดเชียงใหม่ครับ

ได้ไปถึงเชียงใหม่ผมว่าอากาศช่วงนี้กำลังดี
ใช่ขนาดกรุงเทพยังมีลมพัดเย็นเลยนะ
เชียงใหม่ถ้าใครที่อยู่ใกล้เคียงนะคะอย่าลืมวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
และคืนนี้ก็ยังคงมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องกันด้วยแวะเวียนมาชมกันได้
คุณผู้ชมมาถึงช่วงเวลาที่หลายคนรอคอยกันแล้ว
เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยอยากจะดูเต็มทนแล้ว
เพราะว่ามันเป็นช่วงของของกินเด็ด
ไปกันที่ที่แรกวันนี้นะคะที่ลับแหล่จังหวัดอุตรดิษฐ

เจอเข้าไปไม่ได้หายไม่ได้หลง
แล้วก็มีของดีของเด็ดที่เขาเรียกกันว่าข้าวพันผัก
มากแต่ว่าหน้าตาแล้วรสชาติจะเป็นยังไงดิฉันก็ไม่รู้

ค่ะ ข้าวพันธุ์ผัก

หรือยังไงก็ไม่รู้ ไปดูหน่อย

มาทั้งทีก็ไม่ควรพลาดด้วยประกันทั้งปวงเลยทีเดียว
นั่นก็คือการตระเวนกินอาหารพื้นเมือง
ขึ้นชื่อเรื่องความอร่อยอย่างข้าวพันผักนั่นเอง
นี่ก็คือร้านป้าเสงี่ยมช่วยศรีอายุ ห้าสิบสาม ปี
ตั้งอยู่บ้านเล็กที่ เจ็ดสิบแปด หมู่ ห้า บ้านนาทะเล
ตำบลชัยจุมพลอำเภอลับแลนั่นเองค่ะ
คุณป้าเสงี่ยมบอกว่าที่เมืองลับแลแห่งนี้
นอกจากหมี่พันธุ์แล้วก็ข้าวแคปของอร่อยที่นี่
ก็ยังมีข้าวพันธุ์หรือว่าข้าวพันธุ์ผัก
ที่หลายคนได้ชิมแล้วก็ต้องติดอกติดใจกันเป็นแถว
ซึ่งส่วนผสมนะคะส่วนมากจะปลูกเอง
อย่างแป้งข้าวเจ้าก็จะทำมาจากข้าวที่ปลูกเอง

ซึ่งข้าวพันผักเป็นอาหารง่ายที่หาทานได้ทั่วไปในเมืองลับแลเลย
เพราะว่าเป็นอาหารที่มีการทำกันอย่างแพร่หลายมาตั้งแต่โบราณแล้วค่ะ

ใช่วิธีทำนะคะนำแป้งที่หมักแล้วมาทำเป็นแผ่น
คล้ายกับข้าวเกลียบปากหม้อนั่นเองลักษณะที่เราเห็นกันอยู่
เนื้อแป้งใช่จะเหนียวนุ่มคล้ายกับขนมจีน
แต่ให้ความรู้สึกหนุบหนับหนุบหนับนุ่มลิ้น
ส่วนไส้ด้านในก็จะเป็นผักนานาชนิด
ที่เขาบอกว่าถูกอกถูกใจคนที่ชอบทานผักแล้วก็รักสุขภาพมาก
วิธีการทำข้าวพันผัก
เริ่มจากใช้หม้อต้มน้ำเดือด
ขึงผ้าขาวบางไว้เหมือนกับทำข้าวเกลียบปากหม้อเลย
จากนั้นตักแป้งซึ่งหมักเอาไว้แล้ว
ละเลงลงบนผ้าขาวบางปิดฝาหม้อรอให้แป้งสุก
หลังจากนั้นพอแป้งสุกแล้วใส่ผักนานาชนิดลงไป
หรือว่าบางสูตรก็จะใส่หมูสับหมูรวนเข้าไป

แล้วก็ปิดฝาอบต่อกันอีกสักพักหนึ่ง
จากนั้นตลบแผ่นแป้งขึ้นมาพับเป็นสี่เหลี่ยม
พร้อมกับน้ำจิ้มซีอิ๊วปรุงรสเค็มหวานเปรี้ยว
หรือว่าจะเป็นน้ำจิ้มแบบง่ายก็คือ
พริกป่นเนี่ยใส่น้ำปลาเข้มเผ็ดอร่อยแบบชาวบ้านชาวบ้านนั่นเอง

ข้าวพันผักมีอยู่หลายสูตรด้วยกัน
แต่ว่าถ้าแบบดั้งเดิมจะนำข้าวพันธุ์ผักที่สุกแล้ว
ราดด้วยน้ำซอสสูตรพิเศษซึ่งมีรสชาติหวานมันเค็ม
ตักเข้าปากไปก็จะได้รสชาติแบบว่า
น้ำซอสแล้วก็เนื้อแป้งที่มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์

โอ๊ยดิฉันรู้สึกว่าจะกลืนน้ำลาย
ส่วนสูตรที่ประยุกต์แล้วก็จะมีหลายรูปแบบด้วยกัน
ข้าวพันผักแบบไข่ดาวที่เห็นเมื่อสักครู่นี้มีการตอกไข่ลงไป
ข้าวพันผักใส่ไข่หรือมีการตีผสมลงไปในแป้งเลย
หรือว่าข้าวพันธุ์ซุกี้

ก็จะได้อารมณ์ไปอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ
มาลับแลทั้งทีก็ถ้าไม่ได้มาชิมเมนูนี้ถือว่ามาไม่ถึงนะจ๊ะ
ไปกันลืมบอกไปร้านคุณป้าเสงี่ยม
เขาจะเปิดช่วงเวลาเที่ยงไปจนถึงห้าโมงเย็นค่ะ
โอ้โหไปกันตามเวลานะสถานที่ก็มีให้ได้ทราบกันแล้ว
ใช่ อยากทานอะ
เห็นแล้วคล้ายกับข้าวเกลียบปากหม้อเหมือนกันเนอะ
แต่ว่ามีซอสมีอะไรปรุงรส
มาในช่วงนี้รับเทศกาลตรุษจีนกันหน่อย
น้องใบตองมาจัดเต็มทันที
ช่วงนี้เรื่องของของกินเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปดู

ในช่วงนี้ก็ยังขายราคาเดิมด้วย

ต้องมีการทำเข่งก่อนด้วยใช่ไหม

เขาเรียกว่านี่เป็นใบตองที่ใช้ห่อนี่ไง

คุณยายจ่างภูนศิลป์
วัยเจ็ดสิบเจ็ดปีครับชาวเทศบาลนครตรัง
พร้อมกับลูกหลานในครอบครัวอีก สี่ถึงห้า คนนะครับ

ก่อนนำไปลนไฟบนเตาถ่านเพื่อมาทำขนมเข็ง

ที่มีลูกค้าประจำสั่งจองทุกปีในช่วงเทศกาลตรุษจีนครับ
ปีนี้เขาบอกว่ามียอดจองเพิ่มขึ้นจากปีก่อนด้วยนะ
โดยนางเกษราทองนุษย์หลานสาวของคุณยายจาก
เจ้าของต้นตำรับขนมเข็งเมืองตรังบอกว่า
ครอบครัวเนี่ยทำขนมเข่งมานานเกือบสี่สิบปีแล้วล่ะครับ
นี่ไงต้นตำรับของจริงสี่สิบปีแล้ว
โดยช่วงเทศกาลตรุษจีนในแต่ละปีครับ
จะมีลูกค้าทั้งขาจรและขาประจำ
จองมากถึง สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย ลูก
ทำให้ครอบครัวนี้นะมีรายได้ หกหมื่นถึงเจ็ดหมื่น บาท

ตลอดระยะเวลาสิบวันของช่วงนี้
แล้วก็รวมไปถึงก่อนถึงเทศกาลตรุษจีน
แต่ว่าในปีนี้นะครับกลับมียอดจองเพิ่มขึ้น
เป็น สี่พัน ถึง สี่พันห้าร้อย ลูก
รายได้เพิ่มขึ้นเห็นชัดเลย โอ้โฮ

กันดีกว่า ดิฉันว่าถ้าทำแข่งกับเขาคงจะขายไม่ได้นะคะ
ที่สำคัญนะครับยังขายในราคาเดิมนะ
สำหรับนมเข่งเจ้านี้นะคือกิโลกรัมละเก้าสิบบาทครับ

ด้วย ทำเมื่อก่อนก็ตำนิดหน่อยตำไม่มากหรอกค่ะเมื่อก่อนอะ
แล้วมาตอนนี้ทำเยอะค่ะเพราะลูกค้าเพิ่มมากขึ้นเพราะขนมที่นี่อะ
ทำกับใบตอง แล้วคนก็ชอบนิยมใบตองค่ะ
ก็ที่ขายดีก็เพราะว่าคุณภาพด้วยค่ะ อร่อยด้วยสะอาดด้วยค่ะ
ตอนนี้มันแพงคือทุกอย่างมันแพงน้ำตาลข้าวเหนียวใบตองอะไรมันแพง
เดี๋ยวนี้โลกิโลละเก้าสิบบาท เมื่อปีที่แล้วก็ตำไปประมาณสี่กระสอบ
ข้าวเหนียวนะคะ ปีนี้ก็ห้ากระสอบค่ะ เขาบอกว่าคนเนี่ยนิยมแล้วก็ชอบใบตอง
แล้วใบตองก็มีราคาแพงดิฉันรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าเพิ่มขึ้นมาก
เขาหมายถึงใบตองที่เขามาใช้ทำอาหารครับน้องใบตองครับ
ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะน้องใบตองนะแล้วก็วัตถุดิบสามารถหาได้ในท้องถิ่นครับ
ทั้งยังขายง่ายเพราะเป็นขนมที่ชาวไทยเชื้อสายจีนนิยมนำมาเส้นไหว้
โดยทุกขั้นตอนในแต่ละครั้งก็มีการเตรียมการทำขนมนานถึงสามวันนะ
กว่าจะส่งออกจำหน่ายได้เพราะว่าต้องพิธีพิถันทุกขั้นตอน
เพื่อรักษาคุณภาพแบบดั้งเดิมเอาไว้
โดยครอบครัวของคุณยายจ่างครับจะทำขนมขายเฉพาะช่วงเทศกาลสำคัญนะครับ
เช่นวันตรุษจีนและวันศาสตร์เดือนสิบครับ
เมื่อสักครู่แอบอ่านข้อความทางไลน์เขาบอกว่า
อยากกินขนมเข่งเมืองตรังจังเลย

เห็นแบบนี้ใครก็อยากกินดิฉันก็อยาก
มีใครส่งมาให้ไหมเนาะ เดินทางไปทานลำบาก

แต่ถ้าใครใจดีคุณผู้ชมครับเอามาฝากเราสองคน
มือว่างอยู่เลย ขอกันอย่างนี้เลย
มาเรื่องราวของกินอร่อยผ่านไปแล้ว
มาดูกันที่เมนูเปิบพิษดารกันบ้างดีกว่า
วันนี้จะพาไปดูเมนูที่เขาเรียกว่าด้วงอ้อย

ชื่อน่ารักแต่ไม่รู้ว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะคะ
ติดตามกันเลยเป็นของดีเปิบพิษดาในจังหวัดอุดรธานีค่ะ

นี่เหรอขุดหากันด้วยเครื่องไถเนี่ยนะ
จังหวัดอุดรธานีถือตระก้าเดินตามรถไถไปแบบนี้นะคะ

ขณะที่เขากำลังปรับพื้นที่เพื่อยกร่อง
เตรียมปลูกมันสัมปะหลังในหน้าแรงแบบนี้
ก็ไม่ใช่ว่าจะตามเก็บผลผลิตใดนะคะ
เพราะว่าทุกสายตาจับจ้องบนก้อนดินที่ถูกรถไถไถพลวนขึ้นมาอย่างตั้งอกตั้งใจ
ก่อนที่จะก้มลงเก็บเจ้าหนอนก่ออ้อย หรือที่เราเรียกกันว่าด้วงอ้อยนี่แหละ
ใช่ชาวเกษตรกรไร่อ้อยเขาเรียกกันแบบนี้นะคะ
ก็นำไปปรุงอาหารกินกันในครอบครัวมีทั้งคั่วทอดย่างแกงอ่อมห่อหมก

มาก แล้วก็เรียกได้ว่านับเป็นอาหารชั้นยอดของคนอีสานเลยด้วย
ที่เขาบอกว่ามีโปรตีนสูงกินไม่หมดก็จะเก็บเข้าช่องฟิต

ส่วนบางส่วนก็จะนำไปขาย

ด้านนางปรานีชายวงศ์อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี

เห็นไหม ใหญ่มากจริง

หลังจากเสร็จงานบ้านก็จะมารวมตัวกัน

หากมีการไถกลบไร่อ้อยบริเวณแปลงใด

แล้วก็เดินมาเก็บด้วงอ้อยตามรถหลังรถไถแบบที่เห็นอยู่เมื่อสักครู่
มันยั้วเยี้ยบนมือดิ โอ้โหใหญ่
ใหญ่เท่านิ้วโป้งอะคุณ
นี่โดยหนึ่งวันนะคะจะเก็บได้ สองถึงสาม กิโลกรัมเลยแล้วแต่ความขยันของแต่ละคน
ถ้าหากคนเก็บเก่งมีความว่องวัยก็จะเก็บได้ถึงวันละห้ากิโลกรัม
สร้างรายได้เสริมวันละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทเลยทีเดียวจ้า

ดิฉันว่าเหตุผลที่ด้วงอ้อยตัวใหญ่
อาจจะเป็นเพราะว่ากินอ้อยเยอะ

เป็นอ้วนมากไงกินหวานเยอะอ้วนนะ

คุณเนี่ยเบาหวานไม่หนักหวาน มาส่วนนางพัชรีสกุลหงอายุสามสิบแปดปีชาวอุดรธานีนะคะ
แม่ค้ารับซื้อขายด้วงอ้อยผ่านเฟซบุ๊คเขาบอกว่าได้มาชิมอาหารอีสานที่นำด้วงอ้อยมาปรุงที่บ้านลูกค้าที่หมู่บ้านแห่งนี้
ติดใจในรสชาติขึ้นจึงขอซื้อไปทำอาหารฝากเพื่อนในหมู่บ้านที่มีสามีเป็นชาวต่างชาติ
นำไปปรุงเป็นอาหารพื้นเมืองของชาวอีสานแล้วก็พากันติดใจในรสชาติที่อร่อย
ซึ่งหนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น พร้อมทั้งทดลองโพสต์ขายในกลุ่มเพื่อนสมาชิก
ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจนขายไม่พอเลยการรับซื้อแบบไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ
จะรับซื้อกิโลกรัมละ สองร้อย บาทนำไปขายกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท
ถ้าหากทำความสะอาดแบบพร้อมปรุงแล้วจะรับซื้อกิโลกรัมละ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาท
แล้วแต่ความสมบูรณ์ของขนาดตัวด้วง ก่อนจะนำไปขายเอากำไรกิโลกรัมละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท
ส่วนเมนูอาหารที่อยากทดลองทำให้กินต่อไปก็ คือพิซซ่าหน้าด้วงอ้อย ครับพิซซ่าหน้าด้วงอ้อย
เอาจริงดิ นั่นสินะด้วงอ้อยก็จะอาศัยอยู่แถวแถวโคนต้นอ้อยนะคะ
หลังจากแม่ของตัวด้วงอ้อยก็คือแมงกอกที่มีวงจรชีวิตไม่ยืนยาว
หลังจากวางไข่ราว หนึ่งถึงสอง วันก็จะตายลง การวางไข่แมงกอกใช้ปากที่แข็งแรง
เจาะเข้าไปในโคนต้นอ้อยเมื่อไข่เจริญเติบโตเป็นนอนหรือว่าเป็นด้วงอ้อยก็จะกัดกินอ้อยเป็นอาหาร
เห็นไหมดิฉันบอกแล้วว่าอ้วนเพราะว่ากินอ้อยเป็นอาหาร
ราวสามสัปดาห์ก็จะหมดไปนั่นเองค่ะครับ
ใครที่ชื่นชอบก็ไปลองรับประทานดูลองชิมดูนะ
เท่านี้ จากด้วย
จากเรื่องของด้วงอ้อยแบบนี้นะ
ไปดูนี่เลยสุดยอดเมนูปลาครับ
จากแม่น้ำตาปีที่จังหวัดสุราธานีครับ
จังหวัดสุราธานีนอกจากจะมีพื้นที่ติดทะเลแล้ว

ซึ่งเป็นแม่น้ำสายสำคัญที่หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตชาวสุราธานี
การเกษตรและอาหารที่อุดมสมบูรณ์
และเป็นแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้
แม่น้ำตาปีเป็นแม่น้ำที่คุณภาพดีที่สุดในประเทศไทย
จากการตรวจวัดแหล่งน้ำ หกสิบห้า แหล่ง
ทั่วประเทศของกรมควบคุมมลพิษ
ตลอดกินวันนี้จะพาไปร้านที่นำปลาจากแม่น้ำตาปี
มาปรุงเป็นเมนูอาหารค่ะ

ซึ่งตั้งอยู่บนเขาหัวควายค่ะ
ใครมาจังหวัดสุราษฎร์ธานีพลาดไม่ได้เลยค่ะร้านนี้
วันนี้เราไปดูกันค่ะว่าเมนูที่จะมาทำอาหารในวันนี้คืออะไรค่ะ
ร้านภูนิสาตั้งอยู่บริเวณเขาหัวควาย
พื้นที่หมู่หนึ่งตำบลเขาหัวควาย
อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ร้านนี้ถือเป็นแลนด์มาอีกที่หนึ่ง
ที่จะต้องไปชิมอาหารพื้นเมืองรสชาติใต้แท้
และชมวิวทิวทัศน์จากบนเขาหัวควาย
พลเรือโทพัชลพลกิตินาวีเจ้าของร้านเล่าว่า
จากการตั้งร้านภูนิสาขึ้นในครั้งแรกนั้น
เพราะอยากทำพื้นที่ไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง
ที่ชื่นชอบอาหารรสชาติใต้แท้
โดยในครั้งแรกมีเพียงห้าโต๊ะเท่านั้น
ก่อนที่จะขยายมาจนถึงปัจจุบันก็เริ่มเข้าสู่ปีที่เจ็ด
โดยวัตถุดิบส่วนใหญ่จะเป็นของพื้นเมือง
ในพื้นที่จังหวัดสุราธานี
ทั้งทางทะเลและจากแม่น้ำตาปี
อุดมไปด้วยสัตว์น้ำนานาพันธุ์
นำมาเป็นวัตถุดิบอาหารขึ้นชื่อของทางร้าน

เช่นใบเหลียงผัดไข่ใส่กุ้งแก้ว

และแกงส้มปลากดกับออดิบ
อาหารของเราเนี่ยเราจะคัดวัตถุดิบจากธรรมชาตินะครับ
ทั้งกุ้งปลาแล้วก็ทั้งในแม่น้ำและในทะเลนะครับ
สำหรับ ร้านเราโชคดีว่าเราอยู่ริมแม่น้ำตาปี
ก็มีชาวประมงชาวบ้านเนี่ยเขาก็ไปหาปลาเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ย
เราก็ไปขอไปขอซื้อต่อจากเขานะครับ
ซึ่งทุกคนมีมามามาส่งบ้านเราไปไปไปซื้อที่บ้านบ้าง
ก็ได้อาหารเหล่านี้มาเป็นวัตถุดิบ

ซึ่งปรากฏเป็นวัตถุดิบสดจากแม่น้ำตาปี
มีส่วนผสมคือปลากดออดิบหรือต้นคูณ

ผสมกะปิ น้ำมะนาว น้ำปลา เกลือ น้ำตาล
ตั้งน้ำบนเตาให้เดือดใส่เครื่องแกงลงไป

ใส่ปลากดและใส่ออดิบพร้อมเสิร์ฟ

ปลาชนิดไหนก็ได้ ครับปลากระพงปลาดุกทะเล

นอกจากอาหารที่มีหลากหลายชนิดแล้ว
ที่ร้านยังแถมผักสดน้ำพริกกะปิ
และขนมสอดไส้ให้ลูกค้าทานฟรีอีกด้วย
ร้านภูนิสาเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงเช้าถึง สอง ทุ่ม
เปิดบริการทุกวันไม่เว้นวันหยุด
แต่จะปิดวันที่ สิบหก และ สิบเจ็ด ของทุกเดือนค่ะ
เนื้อแผ่พงสุวรรณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
อาหารใต้ขาดแกงส้มไม่ได้
ใช่รสจัดด้วยแล้วก็อร่อยมากนะคะ

ช่วงหน้าเรื่องราวสนุกรออยู่ค่ะ